แข่งขันที่ประเทศเมียนมาออนไลน์เอ็นซัน

การดวนกันนะครับของนักสู้ในรุ่นยักษ์ครับ

เจอกับทางนักสู้จากบราซิลวัยสามสิบห้าอเล็กซานเดร์มาชาโด
และนี่เป็นจังหวะที่ ออนไลน์ซันปิดเกมแบบง่ายๆเลยนะครับ

เตะสูงครับแล้วทางมาชาโดบังล้มลงไปครับเนี่ยครับ

อาการก็กำลังจะป้องกันตัวอยู่แล้วก็ซ้ำสองวันนี้ไม่โดน
ทำให้ออนไลน์ซานคว้าแชมป์โลกสมัย
ว่าก่อนอันนี้เป็นแชมป์โลกในมิดเดิลเวทรุ่น เก้าสิบ กิโลกรัมเมื่อปีที่แล้วด้วยครับ
อดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกจากมาเลเซียนะครับ

ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยรุ่นเดียวกับครูตองชนนพัฒน์นะครับยอดนักสู้เยอะครับ
แลกหมัดกันสนุกเลยครับสามยกออกอาการให้กันทั้งคู่นะครับ
เอาชนะคะแนนไปได้อย่างไม่เอกฉัน
คู่นี้ก็มีโอกาสในการรีแมชค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันเลยครับ